ส่วนครอบครัวนี้ที่สุโขทัยครอบครัวนี้น่าเศร้ามากนะฮะ
เพราะว่าคนที่เป็นคุณแม่เนี่ยแล้วตอนนี้ท้องอยู่เก้าเดือนด้วย
เสียชีวิตจากโควิดอืมคือตอนที่อาการกำลังหนักเลยเนี่ย
คุณหมอต้องตัดสินใจนะครับก็คือผ่าท้องเนี่ย
เพื่อช่วยลูกออกมานะฮะลูกอายุคันเก้าเดือน
คือเด็กเนี่ยสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่คุณแม่เสียชีวิต
นี่คือที่วัดโพธิยารามนะครับที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
เจ้าหน้าที่นำผู้ที่เสียชีวิตนะครับเป็นหญิงสาววัยยี่สิบแปดปีนะครับ
มาทำพิธีชาปนกิจหลังจากติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
เสียชีวิตเมื่อเช้าเมื่อวานนี้สิบแปดสิงหาคม
สามีนี่อายุสามสิบสามนะครับสามีกับลูกสาวคนโตอายุแปดขวบ
ก็ติดโควิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นมางานชาปนกิจไม่ได้
ญาติญาติที่มาไม่กี่คนเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยวีดีโอคอลไปหาเพื่อให้
เนี่ยรอกันอยู่เต็มอยู่มากันหลายคนอยู่ใช้คนเดียว
พี่คอยสู้นะอย่าเครียด
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นหญิงวัยยี่สิบแปดปีนะครับ

ติดโควิดนะฮะตอนที่ตั้งคันนี่ก็เก้าเดือนแล้วนะ

ทีนี้เธอมีเรื่องของน้ำหนักอ้วนด้วย

คือน้ำหนักตัวเนี่ยร้อยห้าสิบกว่ากิโลกรัม
มีอาการหายใจเหนื่อยหอบนะ
นอนราบไม่ได้ตั้งแต่สิบสามสิงหาคม
สิงหาคมอาเจียนเป็นเลือดไอด้วยนะ

พบว่าผลเป็นบวกนะตัวเธอด้วยสามีด้วยนะ
ก็เลยไปตรวจซ้ำกันที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัย
สิงหาคมผลตรวจออกมาพบว่าติดโควิดสิบเก้าทั้งคู่
ทางโรงพยาบาลก็ส่งรถส่งรถมารับไปรักษา
ทีนี้ผู้ตายเนี่ยเขาอาการหนักมาก
ต้องส่งต่อนะครับไปโรงพยาบาลศรีสังวร
แพทย์ก็วินิจฉัยแล้วว่าเดี๋ยวทารกในคันจะเป็นอันตราย

ตัดสินใจผ่าตัดทำคลอดออกมาตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ของวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม เป็นทารกเพศชายน้ำหนักตัวเนี่ย
กรัม ถือว่าแข็งแรงดี
แต่ผู้เป็นแม่อาการสุดหนักเช้าวันรุ่งขึ้น
ก็คือเมื่อวานนี้ตอนเช้าเธอเสียชีวิตนะฮะ
เสียชีวิตโดยที่ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกเลยนะครับ
เพราะว่าตอนที่ผ่าทำคลอดลูกออกมาเนี่ย
เธอยังมีเชื้อโควิดอยู่ก็ยังแยกแม่ลูกอยู่
ลูกสาววัยแปดขวบ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง

ก็มารับลูกสาวคนโตเนี่ยแปดขวบไปตรวจ
เอาผลเป็นบวกอีกก็เลยยังต้องรักษาโควิด
อยู่ทั้งคุณพ่อกับลูกสาวคนโต

เราโทรศัพท์ไปสอบถามคุณแม่ของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ

แม่บอกว่าตอนนี้แม่ก็อยู่กรุงเทพนะ
อยู่กับ สามีแล้วก็ลูกชายคนเล็ก

แม่ก็เป็นแม่บ้านห้างก็ปิด

ยังไม่เห็นหน้าแม่เลยแม่ก็มาตายซะก่อน

เพราะว่าไม่มีรถส่วนตัวไม่มีค่าใช้จ่าย

นี่คุณแม่อยากกลับบ้านเนาะ ใช่ค่ะคือต้องกลับไปดูหลานที่โรงพยาบาลเนี่ย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับแบบไหนค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ดูแลตัวเองดูแล

แม่อายุห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบ

ใช่ค่ะ อืมค่ะ

เอาใจเอาใจช่วยเนาะคือ
แต่ยังไงก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะ
จะได้มีแรงมาดูหลานดูแลหลานเนอะ